คุณผู้ชมคะใกล้จะถึงวันลงประชามติแล้ว
หนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่ากรกตเขาภูมิใจนำเสนอนะ
คือเรื่องของกล่อง

เพราะว่ามีการเอากล่องใหม่มาใช้เป็นกล่องพลาสติก

ดีกว่ากล่องแบบเก่าเพราะว่ากล่องแบบเก่าเนี่ยเป็นกล่องกระดาษค่ะ
เมื่อวานเลยมีการทุ่มโชว์กันหน่อย
คุณสมชัยศรีสุธิยากรเนี่ยกรกตเป็นคนทุ่มโชว์เองกับมือเลยนะคะ
ไปดูกันไหมว่ามันแข็งแรงขนาดไหน
ส่วนหีบเหล่านี้ก็จะมีความแข็งแรงทนทาน
นะครับ เรียกว่าทนกับทุกภาวะนะครับ
จะกระแทกก็สามารถที่จะทนทานได้

เราทุบให้ดู สาม
ครั้งยังทนไหวครั้งที่สี่ถึงกับสะดุ้งสุดตัวนะคะ
คือเป็นบรรยากาศช่วงที่นายสมชัยศรีสุธิยากร
กรรมการการเลือกตั้งได้อธิบายสรรพคุณความแข็งแรง

แต่ว่าก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นพร้อมกันเมื่อสักครู่นี้

แต่ครั้งที่สี่แตกคากลางที่ประชุมเลยค่ะ
ทำกลางความตกตะลึงของสื่อมวลชน
รวมถึงน่าจะเห็นอาการสะดุ้งของคุณสมชัยนะ

แต่ว่าก็ออกมาบอกกันนะคะว่า
จริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าโยนผิดมุมทางด้านปากลงพอดี

ใช่ยืนแบบ กลัวสื่อก็กลัวนะคะ

เหมือนบุ๋มตรงกลาง

ข้างในมีการบอกไหนต้องกระโดดด้วย
กระโดดให้ดูว่าแข็งแรงจริง

ครั้งหนึ่งเนี่ยก็พยายามจะอธิบายเรื่องของหีบพลาสติก

เป็นข้อเลยค่ะก็คิดบวกจริงนะ
ใช่จะบอกว่าดิฉันอ่านแล้วฉันชอบนะ

ก็เนี่ยได้รู้ความคงทนถาวรของหีบ

พนักงานกรกตจะได้เพิ่มความระมัดระวังในการดูแลรักษา
ให้ใช้การได้ยาวนานตามที่คาดหวัง
ประชามติเนี่ยก็ได้สนุกสนานมากขึ้น รื่นเริงบ้างไม่ใช่มีแต่ข่าวเครียด รับไม่รับฉีกไม่ฉีก เด็กลิงซ้ำซากประมาณนี้ สาม ใครไม่รู้จักอาจารย์สมชัยได้รู้จักกันทั้งประเทศ
จริงอาจารย์ จริง ๆ นี่โอ้โหตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ภาพอาจารย์สมชายโยนกล่องเนี่ย เรื่องเนี้ย ข้อนี้ดิฉันชอบมาก รู้จักกันทั่ว
ดังเลยนะคะแต่อาจารย์ก็ดังอยู่แล้วล่ะ
ก็ออกมาพูดเรื่องของการทำประชามติตลอดนะคะ
แล้วก็อาจารย์บอกว่าทำให้คนได้รู้ว่า
ใกล้ถึงวันออกเสียงประชามติแล้ว
ตอนนี้ใครไม่รู้อาจมีทุ่มซ้ำ
อาจารย์จะทุ่มให้ใคร จะทุ่ม ใครจะทุ่มใครคะ?ไม่รู้จะทุ่มอะไร
บอกว่าต้องบอกเป็นเรื่องน่ารักแล้วก็เป็นสีสันอย่างที่อาจารย์บอกจริงนะคะ
แล้วก็ภาพนี้นี่ลงเองด้วย
คือเป็นภาพหน้าอาจารย์เป็นหน้าแตกไง
กล่องหีบแตกไม่พอ หน้าแตกด้วย คือด้วยโมเมนต์สะดุ้งสุดตัวนะคะ

คือหีบอันนี้เป็นหีบพลาสติกนะคะ
ก็บอกว่าใช้พลาสติกโพลีโพรพิลีน
เป็นเม็ดพลาสติกของใหม่บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มีความหนาแน่นหีบบัตรโปร่งใสมองเห็นข้างในได้
แล้วก็แข็งแรงทนต่อแรงกระแทก
ใช้งานได้ยืนยาวไม่น้อยกว่าสิบปี
ทนความร้อนมากกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ
ก็อย่างที่อาจารย์สมชัยบอกไปนะคะว่า
จากการทดสอบครั้งแรกเนี่ยโยนไปสี่ครั้งแล้วไปแตกหัก
ก็จะกลับไปสอบถามปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ผลิตว่า

อย่างที่บอกว่าทนทานทนแรงกระแทกทำไมโยนแล้วแตก
ส่วนวันนี้ค่ะอาจารย์สมชัยก็มีคิวนะคะ
ที่จะแถลงข่าวในช่วงสิบโมงเช้า
ประเด็นเรื่องการรายงานผลการออกเสียงประชามติ

ก็คาดการณ์ว่าจะทราบผลการนับคะแนนไม่เป็นทางการเนี่ย
ทุ่มของวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นี่แหละค่ะ
ส่วนทางด้านของนางสดศรีสัตยธรรม
อดีตกรรมการการเลือกตั้งก็บอกกับไทยรัฐทีวีนะคะว่า

หีบบัตรที่เป็นกระดาษมาโดยตลอด

หีบกระดาษเนี่ยมันพับเก็บง่ายแล้วก็ไม่กินเนื้อที่มาก
ตอนช่วงออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูลปี สองพันห้า
ทางกรกตชุดของคุณสดศรีเอง
ก็ใช้หีบบัตรออกเสียงเป็นกล่องกระดาษเหมือนกันค่ะ
แต่ว่ากรกตชุดปัจจุบันอาจจะมองว่า
ถ้าใช้กล่องพลาสติกน่าจะใช้งานง่ายกว่า

เก็บไว้นานก็อาจจะเสื่อมสภาพแล้วก็กรอบแตกหักง่ายได้เหมือนกัน
แต่ถ้ากรกตจะใช้หีบบัตรที่เป็นกล่องพลาสติก
แนะนำค่ะว่าอยากให้มีโลโก้ของกกตด้วย
จะได้ยืนยันนะคะว่าเป็นของหลวงของกรกต.
และที่สำคัญตัวหีบต้องมีกุญแจคล้อง
และตัวหีบบัตรต้องไม่ทำให้เกิดการปลอมแปลงได้ง่ายด้วยนะคะ
ส่วนนายโคธมอาริยาอดีตกรกตชุดแรก

แล้วก็บอกว่าอย่าเอาประเด็นนี้ไปขยายผลทำลายความน่าเชื่อถือค่ะ

สาเหตุที่กรกตตอนแรกเนี่ยเปลี่ยนจากหีบเหล็กมาเป็นกระดาษ

แล้วก็ใช้งบประมาณที่ไม่มากนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมคะแต่ว่าเรามีหลักฐาน
หีบพลาสติกอยู่ในห้องส่งเราเนี่ยค่ะ

ของจริง หีบจริงที่แตก

น้องสิทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวี
น้องสิเก็บมาน้องสิไปทำข่าวเมื่อวาน
จริง ยุคเปลี่ยนผ่านจากกล่องกระดาษสู่กล่องพลาสติก
ตอนแรกคุยกันในกลุ่มการเมือง ประมูลไหมใครอยากได้ ประมูลกันไหม
น้องสีแอบเก็บมา ตอนแรกบอกเราบอกว่านึกว่าสีจะยกมาทั้งกล่อง
ให้ใหญ่ไปโอ้ยยกไม่ไหวเก็บมาแค่นี้พอ
เออนี่เป็นมุมมุมขอบหนึ่ง ใช่
น่าจะเป็นส่วนที่ลงกระแทกนั่นแหละมันถึงได้หัก ค่ะ
พูดถึงเรื่องลงประชามตินะคุณผู้ชมย้ำกันอีกครั้งละกัน เจ็ด สิงหาคม

เรื่องที่ทำไม่ได้ถ่ายเซลฟี่ที่ครูหาลงคะแนน
หรือถ่ายภาพบัตรออกเสียงผิดกฎหมายชัดเจนนะคะ
แล้วก็ กรณีของผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้าง
อำนวยความสะดวกอนุญาตให้ลูกจ้างไปออกเสียงด้วยนะ

ถ้าละเลยมีโทษหนักทางอาญาด้วยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมก็ติดตามได้ไทยรัฐทีวีนะคะ
เราก็จะมีรายการพิเศษขีดเส้นใต้ประชามติ
ตั้งแต่บ่ายสามโมงต่อเนื่องไปจนถึงสี่ทุ่มเลย
ก็จะรายงานบรรยากาศการไป
สิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูล

ทิศทางหลังจากนี้ต่อไปมีอะไรบ้าง

อาจารย์สุภาพคลี่ขจายคุณพีรวัตรอัธนาค